โอ่งมังกรราชบุรีเป็นภูมิปัญญาพื้นถิ่นที่สั่งสมกันมาไม่น้อยกว่าสามช่วงอายุคน
ได้รับการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นโดยชาวจีนที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ราชบุรี
ได้เริ่มต้นทำโอ่งมังกรขึ้นในประเทศไทยด้วยการใช้ดินในพื้นที่ราชบุรี
ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็นดินสีแดงที่สามารถใช้ปั้นโอ่งได้
โอ่งราชบุรีแต่เดิมนั้นจะไม่มีลวดลายจึงเรียกว่าโอ่งเลี่ยน
ต่อมาภายหลังได้มีการเพิ่มเติมลวดลายเข้าไป
และลวดลายที่ได้รับความนิยมคือลายมังกรจึงเรียกว่าโอ่งมังกร ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพ